วันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีประสานเสียงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลยค่ะ
บอกว่าเรื่องของกระแสข่าวการลาออกนั้นเป็นเรื่องล้อเล่นกันเท่านั้นเองนะคะ
โดยยืนยันค่ะว่าทั้งคู่ยังพร้อมเดินหน้าแล้วก็ทำงานร่วมกันต่อไปค่ะ
ท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านบอกว่าไม่ไหวแล้วเจ็ดสิบแล้วจะลาออก
ผมบอกลาออกผมก็ตั้งใหม่ ทำไมมาตราสี่สี่ตั้งได้อยู่แล้ว ใช้กันเองอยู่แล้วในเมื่อคนอื่นไม่ค่อยเชื่อ
ผมไม่บ่นนักการเมืองบ่นลาออกไม่ได้เดี๋ยวหาย นะไม่ได้แล้วไปผมท่าน
นายกรัฐมนตรีก็ยังระบุด้วยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องชี้แจงการทำงาน สอง ปีของคอสช.
และถ้าหากต้องการตรวจสอบเรื่องการซื้อตำแหน่งในรัฐบาลว่าทุจริตก็ให้ไปดำเนินการฟ้องร้องได้ อย่ากล่าวหาลอยๆ